สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เรื่องราวบนโลกโซเชียลในวันนี้นะคะ
อย่างที่คุณสืบสกุลได้บอกไปพาไปรู้จักกับอิคคิวซังเมืองไทยนะคะ
สามเณรน้อยน้องกรผู้ใฝ่ธรรมะที่ก็เคยโด่งดังในโลกโซเชียล
ล่าสุดนะคะมีเรื่องน่ารักมาให้ติดตามกันอีกแล้วค่ะ
โอ้ตักบาตรลูกชายสมณเณร
เดี๋ยวให้พรแม่ด้วยนะสามเณร
ให้พรแม่ด้วย พนมมือดีดู

ยิ้มสวยๆให้แม่ด้วย โอเค

เป็นภาพขณะนางวริษฐาเสือแพ่ว
คุณแม่ของน้องกรกำลังใส่บาทลูกชายที่วัดป่ามณีการ

แล้วก็หลังจากที่มีการใส่บาทเกิดขึ้นนะคะ
น้องกรเนี่ยก็มีความน่ารักนะคะ
สำหรับน้องกรนะคะเป็นสามเณรน้อยที่ก็โด่งดังในโลกโซเชียล
ให้ศีลให้พรคุณแม่คล่องแคล่วน่ารักค่ะ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยว่าขอให้โยมแม่มีความสุขครับ
ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปเมื่อเช้าวานนี้
ตอนนี้ยอดวิวกว่า ห้าแสน ครั้งแล้วค่ะ
สำหรับก่อนหน้านี้นะคะน้องกรหรือเด็กชายจิรกร
เสือแพ่ววัยสามขวบก็เคยบวชสามเณรมาแล้วครั้งหนึ่ง
ลาศิกขาเพื่อไปศึกษาต่อเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
จนกระทั่งล่าสุดเมื่อวันอังคารที่บวช วันอังคารที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
น้องกรก็ได้กลับมาบวชเป็นสามเณรอีกครั้ง
แล้วก็ได้โชว์ความน่ารักผ่านคลิปวิดีโอ
จนเป็นขวัญใจของผู้คนในสังคมออนไลน์ด้วยค่ะ